ทีนี้ค่ะก็มีมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
อีกหลายมาตรการนะคะอยากให้คุณผู้ชมค่อยลองฟังดูว่าจะเข้าข่ายได้รับการช่วยเหลือเหล่านี้ไหม
แต่มาตรการต่างเหล่านี้ มันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกันอะ
ก็ต้องลงทะเบียนออนไลน์ครับการลงทะเบียนออนไลน์พี่น้องประชาชนหลายท่านบอกว่าเขาทำไม่เป็น
เขาไม่ถนัดก็ต้องฝากอีกสำหรับเพื่อนบ้านญาติผีน้องที่พอจะช่วยได้
ในการลงทะเบียนต่างต่างก็ลองช่วยกันดูหน่อยนะคะมาตรการเหล่านี้นะคะ
ก็มีเรื่องของเงินกู้พิเศษจากทางธนาคารออมสินและธนาคารธกส มีเรื่องของการขอคืนเงินประกันการใช้น้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาค
แล้วก็มีเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยๆดูทีละมาตรการมาดูเรื่องของการกู้เงินกันก่อนนะคะ
คนที่เป็นลูกค้าของธนาคารธกสหรือไม่เป็นก็ตามธกสเขาบอกแบบนี้นะคะเขาเปิดให้ลงทะเบียนขอกู้เงินฉุกเฉิน
คนสนใจลงทะเบียนเยอะมาก จนเหมือนเหมือนกับที่เคยเห็นที่ผ่านมาคือเว็บไซต์ล่ม
มันมีปัญหาแบบนี้จริงธนาคารออมสินเนี่ยก็เปิดให้ลงทะเบียน
ปรากฏว่าก็มีปัญหาเรื่องของการลงทะเบียนคล้ายๆกันนะคะ ค่อยๆดูนะคะสำหรับสินเชื่อของธนาคารออมสิน
มีสองแบบนะคะ สำหรับผู้มีอาชีพอิสระ
จะให้วงเงินสูงสุด หนึ่งหมื่นบาท ดอกเบี้ยร้อยละศูนย์จุดหนึ่ง
ก็คือดอกเบี้ยแค่สิบบาทนะคะถ้ากู้หมื่นบาทนะคะ
ผ่อนชำระสูงสุดสองปี ปลอดชำระเงินหกงวดแรก
หมายถึงหกงวดแรกไม่ต้องจ่ายเลยทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย
ตัวอย่างแบบนี้ค่ะถ้าอยากจะผ่อนนานที่สุดสองปี
หรือยี่สิบสี่งวดก็จะผ่อนชำระประมาณสี่ร้อยสามสิบบาทต่องวด
นี่นะคะ ส่วนผู้ที่มีรายได้ประจำ
จะให้วงเงินกู้สูงสุดรายละห้าหมื่นบาท ดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า
ผ่อนชำระสูงสุดได้สามปีค่ะ แต่ต้องมีบุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ซึ่งใครสนใจจะยื่นกู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของธนาคารเท่านั้น
ไม่ต้องไปที่ธนาคารนะคะเว็บไซต์ของธนาคารก็คือ
ค่อยทยอยลงทะเบียนขอกู้เงินได้นะคะไม่ต้องรีบ
ค่อยค่อยทยอยได้ ส่วนทกศค่ะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรเปิดให้ลงทะเบียน
โครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทนะคะ
ก็ช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายจำเป็นและฉุกเฉินในครัวเรือน
จากสถานการณ์โควิดสิบเก้าวันนี้วันแรก
ลงทะเบียนผ่านทางไลน์ค่ะ ไลน์ Official ก็คือ
บี เอ เอ ซี Family นะคะสำหรับใครที่ไม่มีมือถือแบบสมาร์ทโฟน
สามารถใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนของใครก็ได้อันนี้ที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะว่า
เพื่อนบ้านญาติผีน้องเพื่อนสนิทช่วยได้นะ
มือถือของใครลงทะเบียนก็ได้นะคะ กลุ่มเป้าหมายของโครงการสินเชื่อนี้ก็คือ
เกษตรกรค่ะ และครอบครัวของเกษตรกรค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมถามมาว่าอ๋องั้นที่ลงทะเบียนจากเว็บไซต์
เราไม่ทิ้งกันแล้วเขาหาว่าเราเป็นเกษตรกรเนี่ย ครับ
เรามากู้เงินตรงนี้ได้ไหมลองดูนะคะยื่นดู
อัตราดอกเบี้ยคือร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อเดือน
วงเงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะกำหนดชำระคืนไม่เกินสองปีหกเดือนนับจากวันกู้อันนี้คือไม่ต้องใช้หลักประกันเลยคุณผู้ชมแบ่งชำระได้ตามความสามารถในก
ชำระคืนนะคะเช่นรายเดือนอาจจะแบ่งชำระคืนแค่เดือนละสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
เจ็ด สตางค์เราลองคำนวณตามอัตราดอกเบี้ยที่ขึ้นอยู่
จอแบบนี้นะคะอันนี้เรื่องของเงินกู้ค่ะ
ทีนี้มาดูที่การประปาส่วนภูมิภาค วันนี้เป็นวันแรกที่ให้ลงทะเบียน
ขอคืนเงินประกันการใช้น้ำปลาปลาสำหรับผู้ใช้น้ำประเภทที่หนึ่ง
ก็คือกลุ่มที่พักอาศัยมีกำหนดจ่ายคืน
งวดแรกคือเดือนพฤษภาคมนะคะเดือนหน้าจะให้งวดแรก
ลงทะเบียนได้เรื่อยวันนี้วันแรกคนก็เลยลงทะเบียนกันเยอะ
แต่ลงทะเบียนได้เรื่อยไม่มีกำหนดปิดในการลงทะเบียนนะคะ
คือวันนี้เว็บล่มไปแล้วตอนเช้าคนลงทะเบียนกันเยอะมาก
ลงทะเบียนเปิดให้ลงทะเบียนผ่านสามช่องทาง
เกณฑ์การจ่ายเงินจะขึ้นอยู่กับวงเงินที่วางประกันและขนาดของมาตรวัดน้ำ
ลองสังเกตมาตรวัดน้ำที่บ้านดูได้นะคะ
มาตรวัดน้ำเท่าไหร่ก็จะได้รับเงินคืนตามสัดส่วนนั้นนะคะ
ใครที่อยู่ในพื้นที่ของการประปานครหลวง
กรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรี
ได้หนึ่งพฤษภาคมนะคะ
ส่วนแรงงานที่เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสอง
แล้วต้องหยุดงานว่างงานเพื่อกักดูอาการ
หรือนายจ้างปิดกิจการเพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเพิ่มเติม
กองทุนประกันสังคมจ่ายเงินเยียวยาให้กับคนกลุ่มนี้นะคะ
ที่ร้อยละหกสิบสองของค่าจ้างรายวันระยะเวลาไม่เกินเก้าสิบวัน
ถ้าแรงงานที่เข้าเกณฑ์และต้องการจะรับเงินเยียวยา
ครับ การให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
ตรงนี้เขาก็จะได้ไม่ต้องไปใกล้ชิดกันด้วยนะฮะ
ถูกต้อง เวลาไปตามสำนักงานไปจุดต่าง